พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว
โค้งสุดท้ายก่อนสลากินแบ่งรัฐบาลออก

ไปส่องเสาะแสวงหาบรรดาสายเสี่ยงโชคต่าง
โดยเฉพาะคนในวงการที่ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ยืนหนึ่งกว่าใครเพื่อนเรียกได้ว่าคนที่ดวงดีดวงเฮงสุด
แต่แฟนเนี่ยก็จะคอยสอดส่องอะไรต่างที่มันอยู่ใกล้ตัวพี่นาง
ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเอ่ยอะไรต่างเยอะแยะมากมาย
งวดนี้ก็เช่นกันบอกอย่างนี้ดีกว่าว่า
พี่นางเนี่ยเขาไปทำบุญกระถิ่นที่โคราชมา
แล้วยอดกระถิ่นเนี่ยนะยอดกองกระถิ่นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นล้านนะคะ
แต่ว่าที่คนโฟกัสเนี่ยนะก็คือรถแห่
เลขของรถแห่กองกระถิ่นคันนี้กับเลขที่เอ๊ะกองกระถิ่นยอดเงินทั้งหมดเนี่ย
ทำไมมันดันไปตรงกันเป๊ะ เลขทะเบียนรถแห่กฐินของพี่นางเนี่ยก็สามสอง เออลงท้ายเป๊ะเลยนะ
ยอดเมื่อกี้ที่บอกไปก็ลงท้ายเหมือนกันมันยังไงยังไงอยู่นะ
น่ะสิก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
เจ้าแม่ผ่านไปมาดูเจ้าพ่อกันบ้างเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์คำสร้อย

มาทุกงวดจริงคือเมื่อเช้าเนี่ยก็มาเป็นแขกร่วมรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
ก็โชว์ทักษะกันคิดคำนวณวิเคราะห์เลขสวยเลขเด็ดไปแล้ว
มีทักษะในการวิเคราะห์ด้วยนะเดี๋ยวนี้นะ
บันเทิงไทยรัฐก็เลยไม่พลาดขอกระแสมาบอกกันบ้างว่าเลขเด็ดในดวงใจพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยคือเลขอะไรเลขที่ชอบ
จากที่โพสต์รัวไว้ในเฟซบุ๊กแล้วเนี่ยนะคะมีมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าตั้งสติเตรียมปากกากระดาษเอาไว้ให้ดีหรือโทรศัพท์มือถือ
แล้วไปฟังพี่มนต์สิทธิ์เขาบอกเลขงวดนี้กันค่ะ
ที่ชอบชอบก็คือหนึ่งแปดหนึ่งเก้าที่ชอบชอบนะแต่หนึ่งมานะ

ไม่มาก็หน้าแตก ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะครับถ้าไม่มาก็ไม่ซีเรียสนะครับ
แต่ที่แน่มั่นใจว่ามันมาไงหนึ่งต้องมาอะไรประมาณนั้น
ฝากแฟนๆทุกๆท่านนะครับว่า
การเสี่ยงโชคนะครับก็พยายามให้เล่นเบาอย่าเล่นหนักนะครับ
คือเราเราเล่นแบบพอลุ้นสนุกสนาน

แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรหน้าแตก เท่านั้นเอง

สาวคนนี้เขาดวงดีแบบกรุบกริบ
จะบอกว่ากรุบกริบก็ไม่กรุบกริบนะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ก็เล่าเหตุการณ์ที่ว่างูเหลือมตัวยาวคาบแมวเลื้อยเข้าบ้านเธอ
เธอต้องตามคนมาช่วยกันอุ้ยจ้าละวันเนี่ยเรื่องราวใหญ่โตกันไป
บางคนบอกว่านี่เจอเหตุการณ์แบบนี้เขาถือว่ามาให้โชคนะจ๊ะ
สาวเอิญก็เลยโพสต์อ่าโพสต์รูปซะหน่อย
โพสต์รูปเฉยไม่ได้มีอะไรแอบแฝงเลย

จะว่าอะไรก็ว่าไปแต่ว่าโพสต์บ้านเลขที่๘
ย้ำอีกครั้งบ้านเลขที่พี่เอิญนะคะแปดทับ

เขาบอกเลขอะไรไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเลขเคลื่อน
คุณผู้ชมคะมากันที่เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งกันบ้าง

พลาดไปนิดเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะงวด
คือพี่ฝนบอกว่าคนข้างตัวเธอถูกบ่อยแต่เธอไม่ค่อยถูก
ซึ่งพี่ฝนเองก็บอกว่าคือปกติเนี่ยเธอเป็นคนไม่ชอบเสี่ยงโชคเรื่องแบบนี้นะ
แต่จะชอบบอกคนอื่นคือเวลาเห็นเลขเห็นอะไรอย่างนี้
คือเธอก็จะพูดขึ้นมาลอยหลายคนก็เลยเอาไปเสี่ยงโชค

ใช่แต่ตัวเธอเองบางทีก็ไม่ได้ซื้อด้วยนะ
ไปฟังเสียงของพี่ฝนธนสุนทรกันหน่อยค่ะ

มีใครมากระซิบมีกุมารมากระซิบ
จริงไม่ได้มีค่ะแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าตัวเลขที่อยู่รอบตัวเรา
ในในช่วงขณะเวลานั้นเห็นหลักกิโลหลักกิโลที่สามสิบห้าสมมตินะ
แล้วนั่งไปอีกก็เอ้าไปจังหวัดนี้ก็หลักกิโลสามสิบห้าอีกแล้ว
แล้วก็แบบแวบอะไรขึ้นมาแล้วก็พูดอันนั้นแหละออกไป
พอพูดออกไปบางคนเขาก็ถูกบางคนเขาก็ไม่ถูกก็แล้วแต่
แต่มันแค่แบบว่าเออเขาถาม เออเขาถามมาก็ตอบไปนะ
แล้วช่วงนี้คุณเห็นไหมว่าหุ่นพี่ฝนเนี่ยเปลี่ยนไป คือหุ่นดีหุ่นเฟิร์มขึ้นนะคะต้องบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยลุกขึ้นมาฟิตออกกำลังกายอย่างหนักแต่ไม่

เปล่าเจ้าตัวยืนยันมาแล้วนะคะว่า

ไม่อยากโดนเรียกว่าป้าก็เท่านั้นเอง

ก่อนเนี่ยเขาน้ำหนักห้าสิบหก
ตอนนี้เนี่ยเหลือสี่สิบแปดเขาอยากจะลดประมาณสิบกิโลก็เหลือสี่สิบหกกิโลคือเขาไม่ได้สูงมากไง
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เธอต่อไปแต่ตอนนี้บอกเลยนะว่าหุ่นเฟิร์มมากผิวเด้งมาก
เด็กมากเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขอเคล็ดลับจากพี่ฝนนะทำให้หน้าเด้งหน้าเด็กนะคะแต่